เด็กหญิงเจ็ดขวบนอนเฝ้าศพพ่อนะครับซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ครับ
ไม่รู้ว่าพ่อตายแล้ว แต่ขณะที่อดีตเมียอืม
พอรู้ข่าวเข้า ทั้งงง ทั้งกลัว และตกใจสุดขีด ใช่ เออ
คือเขามาเจอศพเนี่ยนะครับสักบ่ายสอง นะฮะแต่ว่าสักเที่ยงเที่ยง ครับ
แต่ว่าบ่ายสองเธอบอกว่ายังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลย

แล้วบ่ายสองคุย เอ อ นี่แหละครับ คุยกับ ใครอะ
ตำรวจสภมหาราชเข้าตรวจสอบบ้านพักหลังหนึ่ง
อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
นายธนัทจักรนายธนัทจักรพงศ์จิรวณิชอายุห้าสิบหกปี
นอนเสียชีวิตในสภาพไม่สวมเสื้อนอนคว่ำหน้าอยู่บนที่นอนครับ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นี่ครับนะฮะตรงที่เจอศพ
จุดเกิดเหตุพบเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบนะครับ
ลูกของผู้ตายนั่นแหละนั่งเฝ้าศพพ่ออยู่
เล่าบอกว่าตอนเช้าพ่อไอพ่อไอ
แล้วก็บอกให้เบาเสียงมือถือนะครับพ่อจะนอน
แต่พ่อนอนนานนะครับลูกพยายามจะปลุกปลุกยังไงพ่อไม่ตื่น
ก็เลยโทรไปบอกย่าเด็กโทรไปบอกย่าครับ
ว่าตามไปดูพ่อหน่อยอ้าวพ่อเสียชีวิตซะแล้ว
อดีตภรรยาของผู้ตายครับเล่าบอกว่า
ตำรวจโทรมาสักบ่ายสองสี่สิบแจ้งว่าอดีตสามีเสียชีวิตนะ
เธอบอกฮะ มันจะเป็นไปได้ยังไง
ฉันเพิ่งจะวางสายกับอดีตสามีที่โทรมา
ฝากให้ดูแลลูกไปแค่สิบห้านาทีคุณผู้ชม นะครับ ค่ะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะโทรมานะครับ
งงด้วยช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
สำหรับผู้ตายอยู่กับลูกสองคนนะฮะ
ก็คือมีตัวผู้ตายกับลูกเจ็ดขวบ

เจ้าหน้าที่จะส่งศพชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง
แต่คาดว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้ว
แล้วบ่ายสองสี่สิบใครโทรหาอดีตเมียล่ะ
เรื่องนี้ก็ต้องนะครับอยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชมครับ